ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกรุงเก่ากันหน่อยเขาบอกขยายวงกว้างแล้ว
ไหลเข้าท่วมพื้นที่บางจุดของเขตเทศบาลนะคะ
ของพระนครศรีธุยาแล้วโดยเฉพาะบริเวณท่าเรือแดง
ชาวบ้านเร่งขนย้ายข้าวของไปไว้อยู่บนที่สูงแล้วนะคะ
ตลอดระยะทางค่ะโดยพื้นที่เกาะเมืองถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ
ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลโบราณสถานและสถานที่ราชการมากมายนะ
ส่วนที่วัดรัตนชัยหรือว่าวัดจีนนี่นะคะพบว่ามีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ล้นตลิ่งเข้าท่วมวัดอ่าเนี่ยดูก็เป็นสภาพแบบนี้
แน่นอนว่าประชาชนก็เดินทางเข้าไปทำบุญที่วัดไม่ได้แน่ๆแหละนะคะ
สภาพน้ำน้ำเนี่ยสูงขึ้นมาสักประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนโบราณสถานป้อมเพชรที่อยู่ติดริมน้ำน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมสูงเนี่ย
เกือบสองเมตรเลยนะคะไม่ต่างจากที่ชุมชนตำบลกะมังค่ะ
ใกล้กับวัดเกาะแก้วน้ำก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนสูงกว่าหนึ่งเมตรครึ่ง
ชาวบ้านเนี่ยต้องใช้เรือพายนะคะในการสัญจรเข้าออกพื้นที่
ส่วนวัดปราศาสตร์และโบราณสถานนอกเกาะเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้กับชุมชน
ถูกน้ำท่วมสูงเหมือนกันค่ะ และสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ล่าสุดเขาบอกว่ามีพื้นที่ สิบสอง อำเภอ ถูกน้ำท่วมไปแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหกว่าสี่หมื่นครอบครัวต้องเดือดร้อนนะคะ
แล้วก็ระดับน้ำเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ครับ